สวัสดีค่ะได้เวลาชูวิตตีแสกหน้ากันค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าใครที่รอจะรับฟังข้อมูลก็อย่าลืมนะคะ
ลุ้นกันด้วยกับกิจกรรมที่เราแจกเสื้อยืดกัน

แล้วก็แสดงความคิดเห็น
อย่าลืมแฮชแท็กตีแสกหน้าด้วย
เลือกสามข้อความที่ถูกใจค่ะคุณผู้ชม

วันนี้ผมต้องพูดเรื่องหลากหลายชีวิต
ชีวิตคนเรานี่มันเหนือความคาดเดาครับ

ชีวิตของอดีตนายกยิ่งรัก
ใครล่ะครับจะคิดว่ามีวันนี้

คุณยิ่งรักคุณบุญทรงคุณทักษิณ
วันนี้สารอาญาก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยา ยี่สิบห้า สิงหาเนี่ยนัด

ปรากฏตัวไม่มาฟังคำพิพากษา

สารเลื่อนจากวันที่ ยี่สิบห้า สิงหามาวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยาก็คือวันนี้

สารก็อ่านรับหลังจำเลย
ก็คือไม่มีจำเลยมาปรากฏตัว

ครบกำหนดสารก็มีอำนาจตามกฎหมายที่จะอ่าน

วันนี้สารดีกาพิพากษาลงโทษ

โดยไม่รอลงอาญา โดยไม่รอลงอาญา

เพราะว่ามันเกินสามปีอยู่แล้ว

ในข้อหา หนึ่งห้าเจ็ด ปฏิบัติหรือลานละเว้นปฏิบัติหน้าที่

ข้อหานี้เป็นข้อหาของผู้ที่เป็นเจ้าหน้าที่

มีโทษ หนึ่งถึงสิบ ปี

แต่เนื่องจากมีความเสียหายมากใช่ไหมครับ

ก็เลยลงไปห้าปีลงไปห้าปี

ทาง ศาล ฎีกา เนี่ย ศาล ฎีกา เนี่ย
แผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง

ว่ากรณีนี้เนี่ย
เกี่ยวกับการจำนำข้าวตามนโยบาย
ที่คุณยิ่งรักมักจะอ้างว่า

เพราะว่าแถลงมาก่อนที่

เมื่อได้รับเลือกจากประชาชนมา

ก็คือนโยบายการจำนำข้าว
อันนี้ใช่เรื่องนี้ไหมที่ทำให้คุณยิ่งลักษณ์ถูกจำคุก

คือสารดีการลงในข้อหา

คือเพิกเฉยปล่อยประให้มีการระบายข้าวได้
คุณบุญทรงโดนไป สี่สิบสอง ปี
ในทางปกครองเนี่ยคุณยิ่งรักเป็น

ทราบอยู่แล้วว่าเป็นการขายข้าว
ซูจีจริงไม่ใช่รัฐต่อรัฐที่เขาประสานงานกัน
เมื่อเดือนที่แล้วก็ไม่ได้ลงได้ลง
ตอนนี้ก็เป็นเรื่องของคุณยิ่งรัก

คือในฐานะที่เป็น เรื่องของการ เรื่องของ

สารเห็นว่าในการดำเนินการโครงการจำนำข้าว
ข้าวไม่ตรงตามมาตรฐาน

การนำข้าวจากประเทศเพื่อนบ้านมาสวมสิทธิ์

เป็นความเสียหายจากฝ่ายปฏิบัติ

ในฐานะประธานกขช.

วิธีการเพื่อป้องกันความเสียหายตั้งแต่เริ่มโครงการ
อีกทั้งความเสียหายดังกล่าวในขณะดำเนินโครงการ
ก็ได้มีการปรับปรุงหลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติเป็นระยะ

ยังฟังไม่ได้ว่าจำเลยปฏิบัติ
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เพื่อความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด
หรือปฏิบัติการละเว้นในการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต
หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบ

ความเสียหายในส่วนนี้ยังฟังไม่ได้ว่าจำเลยปฏิบัติ
ก็หมายความยังฟังไม่ได้หรอกครับว่าคุณยิ่งรักเนี่ย
ได้มีความบกพร่องความเสียหาย
เนื่องมาจากข้อหาต่างเหล่านี้

เอกสารปลอมโกงความชื้นข้าวเน่า
คือสารวินิจฉัยในเรื่องนี้

ยังฟังไม่ได้จะไปลงจำเลยไม่ได้
เพราะฉะนั้นเรื่องจำนำข้าวที่เรามองกันมาตลอด

หลังจากนั้นด้วยครับคุณนิวครับ
คือหมายความว่าที่ไปบอกว่าเรื่องการสวมสิทธิ
การจำนำข้าวเอาข้าวจากเพื่อนบ้านมาสวมสิทธิ
ข้าวศูนย์หายเอกสารปลอมโกงความชื้นน้ำหนักกดราคา
ข้าวศูนย์หายจากโกดังข้าวเสื่อมสภาพข้าวเน่า

ยังจะเอาไปฟังไม่ได้ว่าจำเลยมีความผิด

แต่ ประเด็น
เรื่องการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐนี่แหละครับ
โดยกรมการค้าต่างประเทศขายข้าวในสต๊อก
คือไอ้บริษัทกวางตรงกับบริษัทหวยหนานของมณฑลจีน
ซึ่งสารดีกาแผนกคดีอาญา

เนื่องจากมีการแอบอ้างสัญญารัฐต่อรัฐ
ก็คือเก๊ล่ะครับไม่จริง
และนำข้าวมาหมุนเวียนขายข้าวภายในประเทศ
อันเป็นการแสวงหาผลประโยชน์โดยทุจริต
เรื่องนี้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

วิธีการขายที่ไม่เป็นไปตามแนวปฏิบัติรัฐต่อรัฐ
คือไอ้ที่บอกว่าเป็นการขายรัฐต่อรัฐ

และก็สอสอในสภาฝ่ายค้านก็ได้อภิปราย

แต่ว่านายกเองก็ไม่ได้มีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้

ครับตอนนี้ผมจะเอาที่สารลงนะฮะมาพูดให้ท่านผู้ชมฟัง
ก็คือตลอดจนผู้ประกอบกิจการเข้าในเกี่ยวข้องกับการทุจริต
แล้วก็เอามาหมุนเวียนภายในประเทศ
ข้าวเป็นการหมุนเวียนเพื่อให้เห็นเห็นว่ามีการขายให้กับ

ขายกับจีนแต่จริงไม่ได้ขายจีนขายในประเทศ

ซึ่งสอสอในสภาก็ได้มีการอภิปรายแล้ว

ภายใต้บังคับบัญชาของนายบุญทรง
และทำการตรวจสอบไม่ตรงตามประเด็นที่อภิปราย
แสดงให้เห็นความไม่ตั้งใจตรวจสอบอย่างจริงจัง
จำเลยเพิ่งปรับนายบุญทรงออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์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

จะลง๑ปีก็ได้ครับสองปีก็ได้สามปีก็ได้ยันถึงสิบปี
ทีนี้ทำไมสารท่านลงห้าปีผมคงจะไปพูดอย่างนั้นไม่ได้
แต่ว่าสารลงเป็นกลางคือลงกลางลงห้าปี
ปีก็บอกว่าบางอันยังฟังไม่ได้ว่าจำเลยผิด
แต่ที่ผิดชัดก็คือรัฐต่อรัฐขายข้าวรัฐต่อรัฐ จี ทู จี
ซึ่งทราบดีแล้วเป็นการขายข้าวเก๊ขายข้าวไม่จริง
เพราะฉะนั้นสารลงกลางครับคือลงห้าปี
อันนี้เราหยิบยกข่าวสารดีกาได้มาสดร้อนให้คุณผู้ชมได้ดู
แล้วก็ฟังทั้งภาษากฎหมายนะทั้งการแปลมาเป็นภาษาชาวบ้านจากคุณชุวิต
แล้วแต่พอเราทราบแบบนี้แล้วว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจะต้องจำคุกห้าปี
ยังไงต่อคุณชุวิตเดี๋ยวช่วงหน้า มาฟังคุณชุวิตวิเคราะห์กันสัก ครู่เดียวค่ะครับ ครับ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า เพิ่งเปิดมาดูชูวิทย์ตีแสกหน้าเราพูดถึงผลของการพิพากษาคดี

คือเรื่องจำนำข้าวที่ว่ากันมาเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ความผิดที่ทำให้จำคุก
ไม่ใช่ครับท่านผู้ชมครับตามที่เป็นนโยบาย
ของพักเพื่อไทยในสมัยคุณยิ่งรักที่มีนโยบายจำนำข้าว
ตันเท่าไหร่ หมื่นห้า ข้าวหอมมะลิ สองหมื่น
อันนี้สารไม่ได้มองว่าเป็นความผิด แต่เมื่อเป็นนโยบาย
ซึ่งคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นหัวหน้ารัฐบาลก็ต้องแถลงต่อรัฐสภาว่าจะทำอะไรทำอะไร
ซึ่งเป็นนโยบายที่ใช้ในตอนหาเสียง
หาเสียงไว้ว่าจะขายข้าวในจำนำข้าวราคา หมื่นห้าพัน ไม่ได้ว่าครับ เพราะฉะนั้น
พอทำทำจริงแล้วก็ต้องทำครับค่ะ
แม้ว่าจะมีการเตือนนะครับมีการเตือนยังไงครับ
มีการเตือนว่าขณะดำเนินการสตงสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน
คณะกรรมการปปชทกศ ได้มีหนังสือแจ้งถึงจำเลย
ถึงสภาพปัญหาต่างที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการจำนำข้าวเปลือก
พร้อมระบุความเสียหายสาเหตุที่ทำให้การดำเนินโครงการไม่ประสบความสำเร็จ
ไม่ว่าเรื่องการบิดเบือนกลไกตลาด
ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเก็บรักษาข้าว
เป็นจำนวนมากระบายข้าวไม่ออกข้าวเสื่อมคุณภาพทำให้ข้าวตกต่ำ
ผลกระทบต่างผู้ได้รับผลประโยชน์เป็นบางกลุ่มไม่ครอบคลุมถึงเกษตรกรอย่างทั่วถึง
ดังนั้นทั้งสมาชิกสภานักวิชาการสื่อมวลชนก็ได้แจ้งความคิดเห็นต่างๆไปถึงจำเลย
ก็คือ อันนี้คือตามที่ศาลท่านได้เขียนนะครับ
ความเสียหายเนี่ยต่อแผ่นดินและก็เกษตรกรเนี่ย จนครั้งสุดท้ายเนี่ยครับรายงานผลการปิดบัญชีคุณนิว
รายงานตลอดเลยว่าความคืบหน้าของการเป็นยังไง
ขาดทุน สะสมฮะสามแสนสามหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสองล้านบาท ศาลระบุไว้ชัดเจนนะฮะ มีเศษสตางค์ด้วยแต่ผมไม่ต้องอ่านนะฮะ อันนี้ ขาดทุนเยอะนะคะ อื้อฮือ ค่ะ
ผลจากการดำเนินการข้าวเปลือกก่อให้เกิดความเสียหายอย่างมหาศาล
ความเสียหายคำนวณเป็นความเสียหายไม่อาจจะคำนวณเป็นเงินได้
แล้วก็เคยเสนอแนะนำท้วงติงกับจำเลยไปแล้วถึงความเสียหายได้ทุจริตความไม่โปร่งใส
ในกระบวนการขั้นตอนต่างทั้งการโกงความชื้นน้ำหนักเพื่อกดราคาจำนำข้าวชาวนา
การจำนำข้าวจากประเทศเพื่อนบ้านสวมสิทธิ์การสับเปลี่ยนข้าวในโกดัง
สวมสิทธิ์เกษตรกรค่าใช้จ่ายอันเกินความสมควรและเปล่าประโยชน์
การปลอมปนข้าวข้าวขาดมาตรฐานการไม่รับซื้อข้าว
อันนี้เขาแจ้งนายกยิ่งรักตลอดเลยในช่วงที่ดำเนินการตามนโยบาย
อันนี้หมายความว่าปัญหาต่างเนี่ยรัฐบาลได้ทราบแล้ว
ว่ามีปัญหาใดแล้วก็เกิดความเสียหายขาดทุน
และก็ไม่ได้ครอบคลุมเป็นผลประโยชน์กับเกษตรกรโดยทั่วไป
อันนี้หมายความว่านายกรัฐมนตรีในฐานะผู้บังคับบัญชาเนี่ยทราบดี
เพราะว่ามีการพูดของทั้งสื่อมวลชนของทั้งการอภิปรายนักวิชาการ
ทั้งสสรวมทั้งของสตงคณะกรรมการปปชทกศ

ผมจะพูดในคำพิพากษาของศาลเพราะน่าสนใจมากครับคุณนิวครับ บอกว่า
สารให้ท่านเขียนละเอียดแล้วก็สารท่านมีที่มาที่ไปมีความชี้แจงให้เห็นฮะ
ความเสียหายในการทุจริตรัฐต่อรัฐการระบายข้าวจำเลยได้ทราบปัญหา
เอาใจใส่รอบครอบไม่เกิดความเสียหาย
อันนี้คือมีการแจ้งมาโดยตลอด

ปัญหาก็คือจำเลยเนี่ยก็

นะครับ ข้อที่จำเลยต่อสู้ว่า

คณะกรรมการปปชไม่มีอำนาจไต่สวน

ใช้อำนาจตามฝ่ายบริหาร
อันนี้คือที่จำเลยโต้แย้งนะครับ
เห็นว่าองค์กรที่ใช้อำนาจอธิปไตยเนี่ย

ก็คือบริหารนิติบัญญัติตุลาการ

จะต้องเป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ

การตรวจสอบทางการเมืองนะครับ
ไม่ว่าการตรวจสอบโดยองค์กรทางการเมือง
การตรวจสอบโดยองค์กรตุลาการหรือศาลนะครับ
ความรับผิดชอบต่อสภาผู้แทนราษดร
ต้องรับผิดชอบร่วมกันต่อรัฐสภา
นโยบายทั่วไปของคณะรัฐมนตรี

ว่าถูกตรวจสอบโดยอำนาจองค์กรในอำนาจของรัฐ
พูดผมพูดเป็นภาษาชาวบ้านไหม

ส่วนที่คุณนโยบายที่คุณแถลงไปที่คุณพูดไปนั่นน่ะ
ก็โอเคเป็นการทำงานในสภาซึ่งมีการตรวจสอบโดยองค์กรของ
องค์กรกลางต่างนะครับ

แต่การทำหน้าที่ในฝ่ายปกครอง
ในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นผู้บังคับบัญชา ค่ะ

ในคดีรัฐต่อรัฐจีทูจีซึ่งไม่ใช่ของแท้

เมื่อเป็นผู้บังคับบัญชาจะละเว้น

ทั้งที่มีคนแจ้งอยู่แล้วโดยตลอด

คุณยิ่งรักในฐานะผู้บังคับบัญชาแล้วครับ

และเขาก็มีการแจ้งแล้วนะครับ
ก็สิ่งนี้แหละครับคือสิ่งที่ศาลได้ให้รายละเอียดไว้
ว่าหาใช่ว่าคงมีเพียงความรับผิดต่อสภาผู้แทนราษฎรหรือรัฐสภาเท่านั้น

ก็ปรากฏว่าในการปฏิบัติโครงการมีการดำเนินการที่ไม่เป็นไป
ตามกฎหมาย การกล่าวหาจำเลยในฐานะผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง

จึงอยู่ในอำนาจของคณะกรรมการปปชที่จะไต่สวนข้อเท็จจริงในดำเนินคดีอาญาได้

ถ้าผมพูดให้ท่านผู้ชมฟัง
จะพูดแบบบ้านเลยคงไม่ได้
เพราะวันนี้สดร้อนสารเพิ่งตัดสินเมื่อเช้า

เพราะไม่งั้นผมพูดไปไม่มีรายละเอียดข้อเท็จจริงเนี่ย
เดี๋ยวผมก็ถูกว่าถูกหาว่าพูดมั่ว
อันนี้มาของแท้เลยนะคะ
ดังนั้นอันนี้ของศาลนะนี่ของศาลเลยครับ
ดังนั้นปัญหาจำเลยจะกระทำผิดตามฟ้องหรือไม่
สารเห็นว่าในการดำเนินการโครงการจำนำข้าวเนี่ย
ก็มีการสวมสิทธิ์มีการอย่างที่บอกแล้วครับ
ศูนย์หายเอกสารปลอมโกงความชื้น
ข้าวศูนย์หายเสื่อมสภาพข้าวเน่า
อันนี้สารบอกว่ายังฟังไม่ได้ว่าเป็นความผิดนะ
มันไม่ได้คือสารค่อนข้างที่จะโอ้โห

ยังมองไม่ได้ว่าคุณยิ่งรักในฐานะนายกรรมตรีเนี่ยเป็นความผิด
ค่ะคือก็พยายามทำตามนโยบายไป
แต่ไอ้ที่ผิด แน่ล่ะก็คือ
คือปล่อยให้เกิดการทุจริตในการระบายข้าวได้ยังไง

เพราะว่าตรงนี้เนี่ยนะเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ
สารบอกว่าแม้กระทั่งในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
จำเลยได้ให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าการขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐเนี่ย

นั่นก็คือสิ่งที่คุณยิ่งรักพูดเนี่ย
สารเอามาระบุไว้ว่าคุณยิ่งรักยืนยันว่า
ให้สัมภาษณ์ว่ายืนยันว่าการขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐเนี่ย
เป็นของจริง เป็นรัฐต่อรัฐจริง
ภายหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจแม้นายบุญทรงจะถูกย้ายออกไปเนี่ยนะ
ก็ไม่ทำการตรวจสอบไม่ตรงตามประเด็นที่
ปลายแสดงให้เห็นว่าไม่ตั้งใจตรวจสอบอย่างจริงจัง
อืมเป็นเหตุเป็นผลเป็นที่มาของ จำเลย
ปรับนายบุญทรงออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์
เมื่อวันที่สามสิบห้ามิถุนาห้าหก
พฤติการแสดงให้เห็นว่าจำเลยทราบว่า
สัญญาขายข้าวรัฐต่อรัฐไม่ชอบด้วยกฎหมาย
แต่ไม่ระงับยับยั้งปล่อยให้มีการส่งมอบข้าว
อันเป็นการแสวงหาประโยชน์ที่ไม่ควรได้
การกระทำของจำเลยจึงเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต

อันนี้ผมพูดให้ฟังคุณนิวครับนี่คือชีวิตของนักการเมือง
คุณยิ่งลักษณ์ คุณทักษิณ คุณบุญทรง นะคุณภูมิสารผล
คนต่างเหล่านั้นเป็นนักการเมืองครับ
ดังนั้นชีวิตของนักการเมืองเนี่ยมันไม่ได้อภิรมนะครับท่านผู้ชมครับ
ใครจะมาบอกว่านักการเมืองนี่ดีนะอย่างนั้นอย่างนี้

เสี่ยงมากเลยครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยโดนถ้าเกิดไม่ดูแลอย่างใช้นายกรัฐมนตรี
คุณยิ่งรักเนี่ยไม่ดูแลเป็นผู้บังคับบัญชาในฝั่งปกครอง

ถึงแม้ว่าในอีกเรื่องหนึ่งที่ว่าเป็นข้าวเน่าข้าวเสื่อมสภาพ
มองว่าอันนั้นยังรับฟังไม่ได้ว่าเป็นความผิดของ
นายกเพราะนายกบอกว่าอยู่ข้างบนสูง
จะมาดูเรือฝ่ายปฏิบัติไม่ได้ก็ออกแต่นโยบาย
แต่เรื่องการจำนำขอโทษนะเรื่องการระบายข้าว
อันนี้ก็คือวันนี้ที่สารดีกาลงคือนางสาวยิ่งรักห้าปีครับ
ไม่รอลงอาญาชีวิตนักการเมืองเรียกว่าเหมือนคุณชุวิตบอกเนาะแบบ
ขึ้นสูงก็สูงเลยพอมีโทษมีคดีก็แหม่ลงไปอยู่
ทีนี้เราลองไปดูชีวิตอีกชีวิตหนึ่งไหมคุณนิว

ชีวิตของข้าราชการดีไหมเพราะว่าปลายเดือนนี้เขาจะเกษียณกันแล้ว
ชีวิตของข้าราชการนี่ก็น่าสนใจนะ
เพราะว่าวันนี้ผมก็ได้รับจดหมาย

ชี้แจงข้อเท็จจริงในรายการชูวิทย์ตีแสกหน้าจากสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรม

ก็ส่งมาแล้วครับบอกว่าการเสนอข่าว
การครอบครองที่ดินของสวนส้มธนทรในรายการมีลักษณะการเสนอ

อาจจะเป็นการดูหมินเจ้าพนักงาน
ซึ่งการกระทำหน้าที่หรือเพราะการกระทำหน้าที่
เป็นการหมินประมาทด้วยการโฆษณาคือพูดง่ายว่า

คือชีวิตผมเนี่ยคุณนิวครับท่านผู้ชมครับ

อยู่ด้วยการขู่มีคนขู่ผมตลอดนะ
เรื่องนี้มันจะมาดูถูกดูหมิ่นอย่างนั้นอย่างนี้ นะ จน กระทั่งมาปัจจุบันเนี่ยผมก็ทำหน้าที่ของผมผมเคยเป็นทั้งสสนะครับผมก็แฉมาก่อนนั้นเป็นสสผมก็พูดโดยตลอดจนกระทั่งมาเป็นค่ะ แล้วคุณชูวิทย์ยังไงรับมือยัง ไงล่ะ
สื่อมวลชนก็มีคนขู่ผมมาโดยตลอด
ทีนี้เมื่อพ้นขู่ผมก็ต้องทำการบ้านนะครับท่านผู้ชมครับ

ทีนี้ปรากฏว่าข้าราชการที่
ที่ส่วนมากมาอยากมาเป็นข้าราชการคุณนิวว่าอยากมาเป็นเพราะอะไร?
คืออย่างน้อยเนี่ยเรื่องของสวัสดิการเรื่องของความมั่นคง โอเค
ถูกครับมีความมั่นคงในชีวิตมีบำเน็ตบำนาน
มีสวัสดิการในระบบราชการถูกไหมครับลูกป่วยนะครับ
มีการเบิกค่ารักษาพยาบาลนะครับเบิกค่าเราเรียนได้
มีอนาคตที่ก้าวหน้าถูกไหมครับมีความมั่นคงทางการเงิน
ใช่ค่ะ อันนี้แน่นอน เป็นที่ยอมรับในสังคม นะฮะ
ทายาทคู่สมรสได้รับเงินตกทอดเมื่อเสียชีวิต
คนอยากเป็นข้าราชการสิ้นเดือนนี้เขาเกษียณนะครับ
ก็รู้สึกว่าดีใช่ไหมเพราะว่าจะได้กลับไปอยู่บ้าน
เกษียณมีเงินบำเน็ตบำนาน แล้วถ้าเกิดข้าราชการที่เขาบอกว่า
อย่างเช่นคุณอะไรนะ คุณอะไรคุณเจร คุณเจร
คุณเจรเป็นใครครับท่านผู้ชมครับคุณเจรพันเปลือง
เขาเขียนบทอำลาตำแหน่งในโอกาสเกษียณสิ้นเดือนไว้
น่าสนใจครับเขาเขียนว่ายังไงครับเขาเขียนว่าอย่างนี้ครับ
คุณชุวิตพักกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังว่าคุณเจรบอกยังไง
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า
อดีตเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนายเจเลพันเปลือก
ก็กำลังจะเรียกว่าลาวงการก็คือเกษียณอายุราชการ
แล้วก็เรียกว่าเขียนระบายความในใจต่าง
สะเทือนวงการรัฐสภาไทยคุณชูวิทย์
คือผมมานำมาพูดคุณเจรพันเปลือง
เป็นอดีตเลขาธิการรัฐสภา
ผมเอาเรื่องนี้มาพูดเพราะว่าท่านเป็นข้าราชการนะฮะ
ก่อนเขาจะเกษียณใช่ไหม

ก็คือวันที่ สามสิบ กันยาก็คือสิ้นเดือนนี้แหละครับ
ท่านผู้ชมครับชีวิตข้าราชการ
เมื่อกี้ผมพูดถึงชีวิตนักการเมืองไปแล้วนะ

ตอนนี้ผมก็จะพูดถึงชีวิตของข้าราชการ
ชีวิตของข้าราชการเนี่ยคุณเจรแกสรุปไว้นะ
เป็นสัจธรรมโลกหมุนเวียนไปตามโลกนะครับ
เขาบอกว่าถ้าคุณยอมทำร้ายประเทศเชื่อหรือไม่ว่า
เวลาที่อ่านหนังสือพิมพ์เห็นไหมว่าคนที่โกงแล้ว
ข้าราชการที่อยู่เฉยก็เท่ากับโกงไปด้วยไม่ต่างกัน

นี่คือสิ่งที่เป็นปกติในระบบราชการ
คือเรื่องที่เรื่องที่ผมอยากจะพูดเนี่ย ก็คือมีที่ดินเนี่ย ที่ถูกบุกรุกนะครับ
บริเวณป่าเขาใหญ่ก็ดีนะครับ
หรือจะเป็นบริเวณที่เรียกว่าอยู่ที่เชียงใหม่หางดงที่
เขาเรียกหุบเขาไฮโซก็ดี
ลิงก์กับจดหมายของสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตร
เหตุผลที่ผมนำเรื่องนี้มาพูดรวมกัน
ชีวิตของข้าราชการอยู่เฉยไม่ได้คุณนิว
คือเขาบอกว่าถ้าอยู่เฉยบอกว่าธุระไม่ใช่
ก็ถือว่าโกงเหมือนกันนี่คุณเจรพูด
ก็เหมือนกับว่าเราเห็นว่ามันไม่ถูกแต่ก็ปล่อยให้ทำไป
และที่สปกรเนี่ยผมถามหน่อยเถอะครับ
ที่เขาที่หุบเขาไฮโซที่เขาว่าที่เชียงใหม่เนี่ย

โอ้โหเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานเอาขึ้นดูนะครับ
บ้านหลังหนึ่งเนี่ยคุณนิวว่าสร้างวันสองวัน
ไหมโอ้ไม่ใช่หรอก โอ้นานกว่านั้นแน่ล่ะ แล้วก็สวยหรูทั้งนั้น เดือนสองเดือนไหม เป็นปี
และสร้างเป็นปีเนี่ยผมถาม ว่าบุกลุกที่อะไร ค่ะ
ที่สปกรแล้วทำไมไม่รู้
ก็ปล่อยให้เขาสร้างเป็นปีแล้วไม่รู้ได้ยังไง
ที่เขาใหญ่ผมเล่าให้ฟังนิดหน่อย
ผมหวังว่าคงไม่มีใครมาขโมยผมนะผมรักมาก
คือเรื่องที่เขาใหญ่ผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังง่าย

ชีวิตราชการชีวิตข้าราชการนี่แหละครับ
คือเขาอยากจะสบายในบ้านปลายนะ
คือเรื่องของเรื่องมันมีป่าอยู่สามป่า
คือเขาเรียกว่าปากช่องหมูศรี
ปากรถไฟมวกเล็กป่าเขาใหญ่
ที่สปกรมันที่อยู่ที่ป่าเขาใหญ่
เขาบอกว่าสมัยก่อนที่มีเขื่อนลำตะคอง
เขาย้ายหมู่ชาวบ้านที่เดือดร้อนเนี่ย
มาเป็นสร้างนิคมสร้างตนเองอยู่ที่ป่าปากช่องหมูศรี
กับที่ป่ารถไฟมวกเหล็ก
ปรากฏว่าที่สปกที่อยู่ที่ปากป่าเขาใหญ่เนี่ย
เขาได้มีการขยายพื้นที่เป็นพื้นที่ของสปกร

ว่าทำไมพื้นที่สอปกรปัจจุบันนี้

เพราะอะไรครับสปกรสนใจไหม
ก็คือคณะกรรมการแก้ไขปัญหาที่ดินของรัฐ
เพื่อจะไปเรียกร้องเอาที่ดินที่ถูกบุกลุก
ที่ดินที่เป็นนคสามคือนิคมสร้างตนเองเนี่ยเขามาออกโฉนดได้

ไปทำกินต้องอยู่ห้าปีถึงจะไปออกจรดได้

ข้อมูลผมมีแต่ผมไม่อยากจะพูดหรอก
คุณชุวิตพูดได้เยอะกว่านี้นะ

ษียณไปปลายปีปลายเดือนนี้ใช่ไหม

ข้าราชการที่อยู่เฉยเนี่ย

ก็เหมือนกับเป็นข้าราชการที่โกงแล้ว

แล้วหน้าที่ของเราต้องทำอะไร
ปกป้องที่ดินซึ่งเป็นที่หลวง

ยังไม่ได้ไปพูดถึงไอ้ที่มันไปบุกลุก
รีสอร์ทที่มันไปทับคลองสาธารณะ

ซึ่งเป็นที่ดินสาธารณประโยชน์

จำที่เรื่องโรงงานกระทิงแดงได้ไหม?

พาไปถึงคลองเลย
โรงงานสร้างทัพคลองแล้วครับท่านผู้ชมครับ

ร้องได้ครับถ้าเกิดทับอย่างนั้น
สอบประกอบไม่สามารถเอาไปออกโฉนดได้ครับ
เพราะสปกรเป็นสิ่งที่ให้เกษตรกรเป็นผู้ทำกิน

ภายหลังนั้นมีการขยายที่นิคม

ผมถามว่าอย่างนี้มันถูกไหมครับ

ท้ายสุดแล้วเนี่ยวันนี้พูดชีวิตที่หลากหลาย
จะไม่พูดชีวิตของเด็กผู้หญิง
ชีวิตของเด็กผู้หญิงต่างจังหวัดที่เข้ามาอยู่ในกรุงเทพ
ต้องมาดิ้นลนต้องมาหาเงินต้องทำงาน
ต้องเหงาเพราะว่าไม่รู้จักใครอืม
และท้ายสุดเนี่ยถูกฆ่าตายครับ

น้องคนนี้นะชื่ออะไร
ชื่อเมย์ค่ะประพาพรอายุสิบเก้าปี
เป็นคนอุดรนะครับจบมหกดิ้นลนเพราะบ้านยากจน

เป็นพนักงานร้านเสริม ความงามนี่แหละในห้าง

ก็ปรากฏว่าไปอยู่นะครับแล้วก็มีชายชื่อนายหนุ่ม

ติดคุกนะฮะสารลงมาเที่ยวก่อนสามสิบสามปี
ติดอยู่เก้าปีออกมาก็มาแอบชอบนะฮะ

เอาไขควงไขเข้าไปนะครับ
ในห้องในคอนโดที่น้องเมย์นี่อยู่

เสร็จแล้วปรากฏว่าไปเอากุญแจสำรองนะฮะ
ค้นแล้วไม่เจอทรัพย์สินไปเจอกุญแจสำรอง

พอน้องเมย์เนี่ยกลับมาก็ก่อนที่จะกลับมาก็ไข
เอากุญแจสำรองขายไปรออยู่ในห้องน้ำ
น้องเมย์กลับมาก็จะข่มขืนล่ะครับ
น้องเมย์ต่อสู้นะครับ
ก็แทงน้องเมย์อยู่สิบแผล

น้องเมย์ลุกขึ้นมาสะบลุกขึ้นมาจะหนี
ก็คล่อมแล้วแทงเข้าไปอีกสิบ
โอ้โหไอ้คนคนนี้นะฮะ
คือในหนุ่มในธีรพงศ์หรืออะไรเนี่ยนะ

จำคุกเมื่อปีห้าศูนย์ สามสิบสาม ปีไปติดอยู่เก้าปี
ก็ตามสูตรที่ผมบอกคุณนิวจำได้ไหม

ก็คือมีอภัยโทษอะไรต่างในช่วงแต่ละปี ในช่วง ห้าสิบ ถึง ห้าสิบเก้า
ก็มีอภัยโทษอยู่สามสี่ครั้ง
นักโทษก็ได้อภัยโทษออกมาแน่นอนครับ
ในนี้ก็มีคนดีล่ะครับที่เขากลับเนื้อกลับตัว
แต่ในขณะเดียวกันส่วนน้อยที่เป็นอย่างในหนุ่มคนนี้แหละครับ

ก็ฆ่าน้องเมย์ในขณะที่น้องเมย์ก็เป็นแค่เด็กผู้หญิงต่างจังหวัด
ซึ่งมาทำงานในกรุงเทพหาเลี้ยงดูครอบครัวส่งให้ที่บ้านที่อุดร
ก็ปรากฏว่าแม่ก็เสียใจนะครับมันเป็นนิยายซ้ำซากนะฮะ
ผมก็เลยต้องขอเตือนล่ะครับคนที่เป็นเด็กผู้หญิงที่มาใช้ชีวิต
หาเงินเรียนหนังสืออยู่ตามหอพักคอนโดอพาร์ทเมนต์ต่าง
อยู่ภายใต้เสืออยู่ภายใต้หมาป่าคนต่างเหล่านี้จ้องที่จะขมับ
เขมือบนะฮะเพราะว่าเห็นอะไรอยู่คนเดียวนะไม่มีญาติพี่น้อง
ใช่อยู่ตามลำพังดื่นบ้างบางที
กลับไม่เป็นเวลาออกไปแต่เช้าบางทีก็ห้องเฮิ่งก็ไม่
คอนโดต่างมันจะปลอดภัยไหมล่ะ
คือบางทีเราก็อยู่มานานบางทีเราก็ชะล่าใจเหมือนกัน
ไหมครับไม่ได้มองหรอกครับว่าใครมามองเรา
แล้วในห้องตัวเองแท้คุณชูวิทย์เข้ามา
ก็เจอแม้กระทั่งขอโทษนะฮะเป็นยาม
เพราะรู้ว่ากลับมากี่โมงเห็นไหมล่ะครับ
เรื่องเรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องของเด็กผู้หญิงนะฮะ
ที่ต้องการที่จะมาหาเงินเพื่อจะไปเลี้ยงดูครอบครัว
และปรากฏว่าท้ายสุดเนี่ยในหนุ่มคนนี้
พรากเอาชีวิตของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งไป

เขาอยู่ที่อุดรพ่อแม่เสียใจร้องห่มร้องไห้นะฮะ

ซึ่งเป็นเด็กดีแล้วก็หาเงินเลี้ยงดูครอบครัว
ส่งมาที่บ้านทุกเดือนเดือนละ สามพัน สี่พัน

แต่ว่าก็ยังสูญเสียหัวใจสำคัญของครอบครัวนี้ไปด้วยแหม
มันไม่น่าจะเกิดขึ้นในสังคมไทยบ้านเราเลยแบบนี้
แต่เกิดขึ้นแล้วคุณนิวแล้วเกิดขึ้นอยู่หลายครั้ง
เกิดขึ้นอยู่บ่อยเหตุผลเพราะอะไรครับ
ก็เพราะว่าอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชมที่มีบุตรหลาน
มาทำงานในกรุงเทพก็ต้องระมัดระวังแหละครับเพราะว่าในกรุงเทพเนี่ยมันท่ามกลาง
พร้อมจะมาหลอกลวงทำร้าย วันนี้ผมเล่าเนี่ยหลากหลายชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับชีวิต ของนักการเมืองอย่างคุณยิ่งลักษณ์ ชีวิตของข้าราชการที่ดีๆที่ไม่ใช่ว่านิ่งเฉยแล้วก็ถือว่าตัวเองนิ่งเฉยแล้วไม่ใช่หน้าที่ไม่ใช่ความรับผิดชอบของตัวเอง ของนักการเมืองค่ะ

ที่มาจากต่างจังหวัดแล้วก็มาทำงานในกรุงเทพแล้วก็เสียชีวิต
ทั้งที่ไม่ถึงวัยอันสมควร
แต่ละคนก็มีความแตกต่างกันในเส้นทางของชีวิตอาจจะสูงสุดต่ำสุด
หรืออาจจะเดินในเส้นทางที่คาดไม่ถึงก็ได้เหมือนกันนะคะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะดูข่าวฟังคุณชูวิทย์วิเคราะห์ข่าวตีแสกหน้าแล้ว
เอาไปเป็นบทเรียนเอาไปเป็นอุทาหรณ์การให้ตาสว่าง

สิ่งที่ผมพูดเนี่ยพูดให้เป็นประโยชน์กับสาธารณชนนะ

ไอ้ใครจะฟ้องผมก็เชิญนะครับ
เพราะว่าไอ้ที่ผมพูดมันช่วยไม่ได้จริง
อะไรที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนผมก็เอามาพูด

ถ้าคิดว่าสิ่งที่ผมพูดนะมันไปหมินมันไปประมาทดูถูกใคร

เพราะว่าตีแสกหน้าก็คือเอาความจริงออกมาปรากฏให้กระจ่างให้ได้ตาสว่างกันนะคะ
มีอีกหลายเรื่องคุณผู้ชมที่เราจะตีแสกหน้ากัน

ส่วนใครอยากได้เสื้อรอลุ้นนะคะว่าเป็นคุณผู้ชมที่โชคดีหรือเปล่า
พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะวันนี้ลากันก่อนสวัสดีค่ะ